ตัวแทนของกลุ่มเรียกว่าผู้ได้รับผลกระทบ
เราต้องบอกว่าเรื่องของเรื่องคือเราได้มีการซื้อตั๋วเครื่องบินในราคาโปรโมชั่นนะคะ
กับคุณยุทธนาก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยยุทธก็ทำงานด้วยกันกับแอนนะ
เสริมออกตัวเครื่องบินให้เพื่อนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อุดหนุนเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าสะดวกดีเขา service เรา
หมายถึงว่าหมายถึงว่าอุดหนุนตั๋วเขามาตลอดในช่วง น่าจะสักสองถึงสามปีหลังค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไร ปีนี้เองแนนก็จองไว้สองทริปคือกันยาตุลา
เขาจะต้องบินเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษา
ไม่ได้จน เขาก็รอไม่ไหวนะคะคนเราจะเอาลูกเอาสามีบินไปเที่ยว
เราก็งั้นคืนเงินเขามาแล้วเดี๋ยวเขาออกตั๋วเอง

ต้องเปลี่ยน flight เปลี่ยนอะไรอันนี้ไม่ต้องพูดถึงมัน
จากนั้นมันก็จะมีปัญหาคนอื่นก็จะเริ่มพอรู้ว่าขวัญมีปัญหาก็จะปรึกษาว่า
เฮ้ยพี่เกิดอะไรขึ้นหนูไปหนูก็ไม่ได้ตั๋ว
ซื้อไว้หกได้บินสี่หนูต้องรูดการ์ดไปเองเนี่ย
ที่จะบินวันที่ ห้า เมษา
วันที่ยุทธเขาปิดเครื่องแล้วบินหนีไปญี่ปุ่น

ว่าได้เช็คไปทั้งกลับเพราะบางคนมีเพื่อนของเพื่อนอีกบินอยู่ญี่ปุ่นแล้วเรา
พอเกิดเรื่องเราก็ให้เขาเช็คสภาพตั๋วเขาก็คือกลับไม่ได้ เพราะ ตั๋วถูก cancel
การบินไทยถ้าชี้บัตรเครดิตใครไปรูดแล้วพอเกิดเหตุเขาก็อายัดคนนั้นเจ้าของ
ตรก็อายัดทำให้ตั๋วนั้นกลับประเทศไทยไม่ได้

เราก็ไม่ทราบปัญหาที่แท้จริงของนุชคืออะไร

เช้าวันที่ห้ายุ้ยปิดโทรศัพท์ลบ Facebook

มันเลยกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาค่ะ
แต่ ที่วันนี้ แนนออกมายืนพูดตรงนี้
บอกเลยว่ามันลำบากใจมากนะคะ

มันก็คือชื่อเสียงเราที่เราทำงานอยู่ในวงการ